กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิก
วุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ในประเด็นที่หารือกัน
อยู่นี้ เรื่องที่จะต้องพิจารณา ว่าเป็นญัตติหรือไม่ ต้องการ
เรียนว่าส่วนที่ผมจะกลับเรียนท่านประธานนี้ เป็นคนละเรื่อง
คนประเด็นกับที่ผมได้กราบเรียนเสนอไว้ ว่าข้อเสนอ บุคคล
และขัดกับรัฐธรรมนูล ซึ่งผมขอยกไว้ก่อน
มันจะได้ไม่ไม่ไม่ไปปนกันระหว่างที่เรากำลังพิจารณาเรื่องยติ
ตามข้อ สี่สิบเอ็ด หรือจะไปตีความตามมาตราไอ้ตามข้อ
ท่านประธานครับ ในส่วนเรื่องคำว่ายติเนี่ยนะครับ
จริงแล้วคำว่ายติเนี่ย มันมีความหมายในตัวของมันเองแล้ว
ผมว่าคนทั้งประเทศ ในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยสถานศึกษา
หรือแม้คนที่มีความรู้ความเข้าใจ
ผมว่ารวมถึงสมาชิกรัฐสภารวมถึงสสสวที่ผ่านมา
ในสภาเราทำหน้าที่เปิดสภามาเป็นร้อยปีท่านประธาน
เกือบนะครับ เป็นที่เข้าใจครับท่านประธาน

ยติก็คือเรื่องที่นำเข้าสู่การพิจารณาในสภา

ที่หากว่าเป็นเรื่องที่นำเข้าสู่สภาแล้วต้องลงมติ
นั้นมันเป็นยติหมดแหละ
แต่มาในวันนี้มันแปลกครับท่านประธาน
สมาชิกเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มีประสบการณ์เยอะ

ผมก็ได้ฟังความเห็นว่า
ยติที่เสนอมานั้นตอนแรก
ตอนแรกบอกไปเลยยืนยันกันชัดเจนว่า
เรื่องที่กำลังพิจารณานี้ไม่ใช่ยติ

ตะโกนกันลั่นสภาว่าไม่ใช่ยติ
แต่พอเราเอาข้อบังคับข้อ
ซึ่งอยู่ในหมวดเรื่องการพิจารณาให้ความเห็นชอบนายมตรี
ว่ามาตราข้อบังคับข้อร้อยสาม
บรรยัติไว้ชัดเจนว่าเป็นยติ
เสียงเริ่มเปลี่ยนครับท่านประธาน

แต่เป็นยติประเภทที่ไม่ใช่เป็นยติทั่วไป
เป็นยติ ที่

เพราะ การพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีเท่านั้น

เราก็พยายามจะตีความกันครับท่านประธาน
ตีความกันว่ามันไม่ใช่ยติตามข้อ
แต่มันเป็นยติอื่นๆทั่วไปที่เสนอเฉพาะ
การเห็นชอบนายกรัฐมนตรีเท่านั้น
ซึ่งจริงมันไม่ต่างอะไรครับท่านประธานครับ
สิ่งที่เรากำลังพินาอยู่นี้แหละครับ
ถ้าเราพูดกันแบบตรงไปตรงมา

นักเรียนนักศึกษาก็ทราบ นะครับ
คนที่มีความรู้ความเข้าใจในอักษรภาษาภาษาไทย
มีพจนานุกรม ให้คำอธิบายไว้
ว่าญัตตินะครับก็คือเรื่องที่นำเสนอในที่ประชุมสภา

มันไม่ใช่ว่ามติที่อยู่นอกเหนือ
คำว่าไม่ใช่ยติทั่วไป
นะครับนี่คือประการประการแรกที่ผมกราบเรียน
ว่าเราพยายามอย่าไปเบี่ยงเบนเลยครับ

ไม่ใช่เรามาถกเถียงกันด้วยถ้อยคำภาษาที่แตกต่างกันอย่างที่ทำกันอยู่

นี่คือความเป็นจริงที่ที่เรากำลังพิจารณาอยู่

ในส่วนยติที่เรากำลังนาข้อสี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
มันเป็นยติจากเรื่องที่เราได้พิจารณา กับของการประชุม
การเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
นายกรัฐมนตรีในคราวก่อนมาแล้ว
แต่ปรากฏว่าก็มีการนำเสนอมาพิจารณาในที่ประชุมแห่งนี้ซ้ำเข้ามาอีก
มันก็มีประเด็นที่สมาชิกเนี่ยนะครับ
เขาเห็นว่ามันก็เป็นยติที่ไปเสนอซ้ำ
ซึ่งมันขัดกับข้อบังคับ

ก็ไม่สามารถที่จะนำมาพิจารณาในสมัยประชุมนี้ได้ นะครับ
มันก็เป็นประเด็นนะครับที่สมาชิกเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับยตินี้

ส่วนท่านประธานรัฐสภาเนี่ยนะครับท่านก็อยากจะหาข้อยุติครับ
ท่านก็เสนอว่า ในการจะพิจารณา คำว่าญัตติตามข้อ สี่สิบเอ็ด ดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ

เพราะว่ามีสมาชิกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับไปตีความว่าไม่ใช่ยติเกิดขึ้น
ผมได้กราบเรียนนะครับว่าถ้าหากว่าจะพูดประเด็นนี้นะครับ
มันก็ถกเถียงแถลงกันแล้วเนี่ย
มันก็จะมีประเด็นว่า สิ่งที่สภากำลังพิจารณานั้นเนี่ยนะครับ
เป็นข้อเสนอที่สมาชิกเขาเห็นว่ามันขัดนะครับมันขัดมันเสนอซ้ำนะครับ

ซึ่งจริงๆแล้วนะครับไม่มีความจำเป็นเลยครับ ว่าจะต้องไปตีความตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
เพราะสมาชิกส่วนที่เขาบอกว่าการเสนอชื่อซ้ำนั้นมันขัดตามข้อบังคับข้อ
เขาไม่ได้สงสัยในข้อบังคับเลยนะครับท่านประธาน
เขาเพียงแต่ว่าเขายืนยันว่ามันขัด
แต่ส่วนท่านที่ไม่ขัดก็ผมว่าประเด็นนั้นไม่มีแล้ว
มันก็ไปมีประเด็นกับที่ท่านประธานรัฐสภาเนี่ยนะครับ
มีความประสงค์ต้องการที่ให้ประชุมแห่งนี้ตีความครับ
ว่ามันเป็นว่ามันเป็นข้อบังคับตามที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเห็นหรือไม่
ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะบอกจะมีประเด็นเนี่ยนะครับ
มันก็ต้องมีประเด็นว่าการพิจารณาลงลงลงมตินั้นเนี่ย
นะครับขัดกับข้อบังคับข้อสี่สิบเอ็ดหรือไม่
มันก็มีสี่สิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
มันไม่ต้องไปตีความมันอื่นแล้วครับว่า
เป็นคำวินิจฉัย ถึงขนาดว่าจะเป็น เป็นยติหรือไม่

ส่วนหนึ่งสมาชิกเห็นว่าสี่สิบเอ็ดนั้นชอบแล้ว
เสนอมาก็คือขัดกับข้อบังคับข้อสี่สิบ
ว่าขอให้ตีความ
หรือว่าจะดำเนินการไปเลยตามข้อ สี่สิบเอ็ด ที่สมาชิกเขามีความเห็นไว้
ผมว่าอันนี้ครับผมอยากให้ประเด็นนี้ชัด
มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็งง
สมาชิกแต่ละคนก็อภิปรายไป
แล้วก็ลึกไปจนถึงนะครับว่าสมควรที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีก
ตามรัฐมนูลซึ่งผมมารอจังหวะนั้นอยู่แล้ว
ผมอยากให้ประเด็นนี้มันเคลียร์ไว้ก่อนท่านประธาน
แล้วเดี๋ยวผมจะว่าต่อไปว่าสิ่งที่ท่านกำลังเสนอชื่อบุคคลมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ดังกล่าวนั้น เป็นการซ้ำ เป็นการเสนอซ้ำ
เป็นการขัดรัฐมนูลที่ได้บรรยัติไว้

แต่ผมเนี่ยเห็นประเด็นนี้ผมจึงอยากจะอภิปราย
อยากจะเสนอสิ่งที่ผมเห็นและคิดว่ามันถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ
ก็เลยกราบเรียนท่านประธานครับว่าประเด็นนี้มันมีข้อสี่สิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับถ้า
ถ้าจะตัดสินอย่างไรนะครับก็อยู่ในในในกรอบนี้เท่านั้น